ที่แน่ค่ะระหว่างที่รอผลการประชุมนะคะ
ว่ามาตรการจากทางรัฐจะออกมาว่าอย่างไรบ้าง
เราเองต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
อย่าไปทำแบบนี้นะตอนแรกที่ฉันเห็นคลิปนี้ว่า
มันเป็นคลิปเก่าเมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่า

ใช่พี่บุ๊คปรากฏว่าตรวจสอบแล้วนะคะ

ปีนี้เลยคุณม่วนซื่นแบบนี้นะ
พอเป็นคลิปลงโซเชียลนะโอ้โหคนโซเชียลวิจารณ์ยับเลย

ถามหาเลยความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่ไหน

นะและไอ้ชื้นนี่แหละการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยดีนักแลนะคะ
สามารถที่จะไปอยู่กับตัวคุณเนี่ยระดับเป็นวันนะคะ
ไม่ใช่ระดับชั่วโมงนะคะเวลามันเปียกชื้นแบบนี้นะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวเล่าก่อนค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดข้อมูลที่เป็นทางวิทยาศาสตร์

เอาจุดเกิดเหตุก่อนบรรยากาศเนี่ยมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านดงมาไฟอำเภอเมือง
จังหวัดสกลนครนะคะคุณเห็นนะคะหนุ่มสาวชาวบ้านเกือบร้อยคนนะคะ
ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดแล้วก็ออกสเต็ปเต้นกันเครื่องเสียง
คือเจ้าของคลิปที่เขาเอานำมาลงเนี่ยเขาดูดเสียงออกไปแล้วนะ
จริงเสียงมันแบบบุ้มเบสเนี่ยอย่างหนักเลยนะคะ
นี้พอเอามาลงเลยไม่มีเสียงนะ แต่เห็นคนเต้นก็รู้แล้วล่ะว่ามันมีรถแห่นะ ใช่ค่ะ
แล้วดูค่ะพี่บุ๊คพี่ดาวปรากฏว่าหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่ ครับ
ถึงใส่ก็ดึงมาไว้ที่คาง ซึ่งมันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสไม่ได้เลยนะคะ
พร้อมกับระบุพิกัดเลยปักหมุดให้ด้วยตำรวจจะได้ไปตามตัวทำงานได้ง่ายนะคะ
บ้านนากับแก้หมู่ที่ห้าตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองสกลนครจ้า
ไม่ใช่บ้านตลาดลั่งค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะ
คลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่บ้านนากับแก้ค่ะ
หนึ่งในผู้ร่วมขบวนแห่ได้มีการไลฟ์สดบรรยากาศของพิธีแห่น้ำ
แห่ไฟรอบหมู่บ้านซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานผ้าป่าสามัคคี
นี่ผิดการะนะแต่ถูกเทศะการะตอนนี้มันไม่ได้เลยที่จะมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
มันไม่ใช่เวลาเลยนะคะปักหมุดให้เพิ่มเติมค่ะเอาให้แคบกว่านั้นค่ะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดสุปัชชัยยารามนะคะ
เขามีการระดมเงินทุนเพื่อสร้างพระอุโบสถ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าอย่างที่พี่บุ๊กบอก
คนมาถล่มยับเลยนะคะมาแสดงความคิดเห็นตำหนิติเตียน
ว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก
บางคนถึงกับลงความเห็นบอกว่าถ้ายังมีจิตสำนึกกันแค่นี้
กูว่าที่หมอบอกว่าประเทศเรามีสิทธิ์เจอผู้ติดเชื้อถึงหลักหมื่นต่อวัน
คงจะจริงในไม่ช้าจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ที่มีคุณหมอ
ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านสาธารณสุขออกมาบอกว่า
ถ้ารัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรในการคุมการแพร่ระบาดเลย
บ้านเราจะมีการแพร่ระบาดสูงสุดถึงประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
ใช่ฮะ แต่จริงๆคนที่ดูเนี่ยแล้วก็วิจารณ์เนี่ยเขาบอกว่า ใช่ไหมคะ
งานบุญไม่ผิดหรอกแต่ต้องจัดตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
แต่ภาพที่เห็นคือมันไม่ได้ป้องกันเลยแล้วก็ไม่ได้ทำตามมาตรการ
ห้ามเล่นน้ำห้ามสาดน้ำเลยนะฮะ
แล้วมาฟังข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หน่อยดีไหมคะ
ว่าทำไมเขาถึงห้ามแล้วก็งดการเล่นน้ำสงกรานปีนี้ค่ะ
ข้อมูลน่าสนใจมากดิฉันจะไปช้านะคะ
แล้วให้ทุกคนเนี่ยก็ตระหนักรู้ไว้ด้วยสำหรับข้อมูลนี้นะคะ
เป็นข้อมูลจากกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่าไอ้โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เนี่ยมันสามารถอยู่ในอากาศ
ซึ่งเป็นละอองฝอยน้ำมูกเสมหะน้ำลายน้ำตา
ถ้าเกิดว่าอยู่ในสิ่งเหล่านี้มันอยู่ได้นานมีชีวิตห้านาที
ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่บนโต๊ะหลุกบิดประตู
มันสามารถอยู่ได้นาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ถ้าอยู่ในผ้าหรือทิชชู่อยู่ได้แปดถึงสิบสองชั่วโมง
ถ้าอยู่บนโต๊ะพื้นเรียบอยู่ได้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
แต่คุณดอกจันทร์ไฮไลท์ไว้เลยนะ
ถ้าอยู่ในน้ำแล้วเสื้อผ้าคุณเปียกน้ำแบบนี้มันอยู่ได้นานถึงสี่วัน
หากอยู่ในตู้เย็นหรืออุณหภูมิต่ำกว่าสี่องศาเซลเซียส
อยู่ได้นานถึงหนึ่งเดือนนี่แหละค่ะในห้องแอร์ถึงบอกไงฮะว่าต้องระมัดระวังนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุที่ทางรัฐบาลเขางด งดเล่นน้ำช่วงสงกรานต์
นี่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ไม่ใช่ข้อมูลที่มโนกันมาเองนะ
ล่าสุดเป็นยังไงครับคุณนายอำเภอเนี่ยเต้นแล้วนะไม่ได้เต้นตาม
ไม่ได้เต้นตามเหล่านี้นะ แต่เต้นคือต้องตรวจสอบ ไม่ได้ออกสเต็ปนะ
อำเภอเมืองสกลนครนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มกาดตกกลุ่มนี้
โดยมีการแจ้งความที่สพดงมะไฟเอาผิดในข้อหาฝ่าฟื้นประกาศ
คำสั่งจังหวัดสกลนครที่กำหนดให้การรวมกลุ่มบุคคลหมู่มาก
ต้องขออนุญาตจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่
และถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนพรบควบคุมการโฆษณาโดยการใช้เครื่องขยายเสียง
พลตำรวจตรีสมประสงค์พิมพิลาผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสกลนคร
ตอนนี้มีคำสั่งย้ายแล้วค่ะ
ย้ายผู้กำกับสพดงมไฟให้ปฏิบัติหน้าที่ที่
สปก กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครแล้ว
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
ที่ต้องมีการย้ายผู้กำกับเพราะท่านเป็นเบอร์หนึ่ง

ในการที่จะไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจตราว่าห้ามรวมกลุ่มกัน
ใช่ฮะโอ้นะฮะต้องระวังกันนะฮะ